เพชรนะคะหนุ่มอายุยี่สิบสองปีขี่มอเตอร์ไซค์
ตกเหวลึกหกเมตรรอดตายปฏิหารนะคุณผู้ชม
อยากให้ดูเรื่องนี้กันหน่อยโอ้โหเป็นเหตุการณ์หนึ่งในล้านนะคะ
มีทั้งมุมวิทยาศาสตร์ความเชื่อและโชคลาภเลยค่ะ
นี่ค่ะมอเตอร์ไซคันนี้แหละคุณผู้ชมเห็นไหม
เนี่ยตกลงไปเอ้าแล้วเจ้าตัวหายไปไหนอะคะ

เอามอเตอร์ไซค์ก่อน มอเตอร์ไซค์ค่ะคุณผู้ชม
ตรงนี้ก็คือในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแม่วงอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
หายไปไหนอะ คนขับชื่อว่าคุณพิพัฒน์แจ้งตายอายุยี่สิบสองปีนะคะอยู่ด้านบนนี่ รอดตายราวกับปาฏิหาริย์ ไม่ผิดพี่ นี่ค่ะไม่เจ็บแม้แต่แอะเดียวเลยอะ ภาพผิดเปล่า นี่ฮะคนขี่เนี่ยนะ
ทำไมดูสภาพดีมากเลย เออดูทรงดีเลยแหละนะคะ
เนี่ยคุณพิพัฒน์คุณพงพิพัฒน์เนี่ยนะคะบอกว่ามอบเงิน หนึ่งพัน บาทให้กับภารกิจครั้งนี้
ทั้งกู้ชีพแล้วก็กู้ภัยต่างที่มาช่วยเขาเนี่ยนะคะ
อยากฟังเจ้าตัวเล่าไหมนี่จังหวะที่มอบเงินกันนะคะ
คุณพงพิพัฒน์เล่าบอกว่าขับรถขึ้นไปเที่ยวช่องเย็น
ภายในอุทยานแห่งชาติแม่วงกับเพื่อนไปกันสองคัน
ขากลับพอมาถึงจุดเกิดเหตุ คุณผู้ชมฟังดีดีนะคะ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้ง
แล้วเกิดอาการวูบเพราะหลับใน

ใช่ผมเคยสงสัยแต่ถามน้องที่ขี่มอไซค์หลังจากวันนั้นน่ะ

อากาศเย็นเย็นเนอะนี่ฟังจากปากเจ้าตัวเล่าเองเลยนะคะ

จังหวะโค้งวูบแล้วก็หลับใน
ประกอบกับว่าในพื้นที่ฝนตกตลอดทั้งวันเลย
รถเสียหลักถลายตกข้างทางเหวอะค่ะ
ยังดีนะคะที่คือ
รถกับตัวเขาเนี่ยแยกออกจากกัน ครับ
รถตกลงไปในเหวส่วนเจ้าตัวตกลงบนถนน
นี่แหละค่ะก็เลยทำให้รอด
รอดอันนี้ในมุมวิทยาศาสตร์นะคะ
แล้วเหวเนี่ยย้ำอีกรอบหนึ่งลึกต้องหกเมตรนะ
ลองคิดดูนะถ้าเกิดว่าคุณพงพิพัฒน์ติดไปกับรถ

เออลึกหกเมตรนะคะจังหวะนั้นนะคะโชคดีซ้ำซ้อนมากเลย
จังหวะนั้นเจ้าหน้าที่อุทยานผ่านมาพอดี

เขาบอกว่าที่เขารอดตายมาได้เนี่ย
ราวกับปฏิหารเลยเนี่ยเพราะบารมี

มีของดี ใช่เหรียญหลวงพ่อพัฒน์เกจิอาจารย์

วรรณที่ตัวเขาเองนับถือศรัทธาเป็นอย่างมาก
ช่วยเขารอดตายปฏิหารได้นะคะ

กู้ภัยค่ะกู้ภัยแล้วก็เจ้าหน้าที่อุทยาน

ชรแปดหนึ่งแปดหนึ่ง โอ้แปดหนึ่งคู่สวยเลย